เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดไทย
หลายคนอาจจะสงสัยว่าท่านเป็นใคร
ปรากฏภาพการ์ตูนของท่านนี้ ใช่ค่ะ
หลายคนถามมานะครับดังนั้นเราต้องหาคำตอบให้คุณผู้ชมหน่อย

กลายเป็นคุณแม่บุญเพ็งไฝผิวชัย
ท่านเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงหมอลำ

และท่านเป็นหมอลำชื่อดังแห่งภาคอีสาน
แต่ท่านเป็นผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ

นี่คือผลงานขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะคุณนะ
ครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการฉลองวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่บุญเพ็งนะครับ
ถ้ามาถึงปีนี้ถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่นะคุณนะ
ก็จะอายุแปดสิบเก้าแล้วนะครับ
เพราะว่าคุณแม่บุญเพ็งท่านเสียชีวิตด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตก
หลังจากที่ท่านล้มในห้องน้ำได้ตอนอายุ เจ็ดสิบหก ปีนะครับ
แม่บุญเพ็งเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยา สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะนี่เป็นภาพเก่าที่หาดูได้ยากมากนะคุณนะ
เป็นคลิปวีดีโอนะครับที่คุณแม่บุญเพ็งพร้อมด้วยพ่อเคนดาเหลานะฮะ
ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติศิลปะการแสดงหมอลำปีสามสี่
แล้วก็คุณแม่ชวีวันดำเนินเป็นบรมครูหมอลำ
ท่านอยู่บนเวทีเดียวกันคุณ
คนอีสานที่เห็นคลิปนี้บอกว่าโอ้โหเป็นบุญหูบุญตาเป็นวาสนาหลาย
ที่ได้ฟังได้เบิ่งนะฮะบรมครูหมอทั้งสามท่านเนี่ย
หมอลำคือมรดกอล้ำค่าของชาวอีสานนะครับ

พอเห็นคลิปนี้ศิลปินแห่งชาติทั้งสามท่านอยู่บนเวทีนะครับบอกว่าเกิดชาติใดผมขอเกิดเป็นคนอีสานทุกชาติไปเด้อเพราะเสียงแคนเสียงพิณเนี่ยมันอยู่ในสายเลือดแล้วนะฮะบางคนแซ
เห็นบอกว่ามักคักหมอลำกรอนอีสานบ้านเห่านะครับ
แล้วก็แม่บุญเพ็งถือว่าเป็นหมอรำกรอนที่มีไหวพลิบปฏิพันธ์ดีนะคุณนะ
คารมกล้าแล้วก็มีกรอนลำเชิงปรัชญาให้ข้อคิดและคติสอนใจ
มีกรอนลำอันโด่งดังมากมายที่ชาวอีสานรู้จักดี
อย่างเช่นเพลงลำล่องโขงในขวด
นี่มีไหมครับเราก็มีตัวอย่างให้ฟังกันนะฮะ
ลำล่องโขงในขวดนี่เพลงนี้
คุณก็เป็นการบอกเล่าถึงวิถีชีวิตของคนอีสานคนพื้นบ้าน
ก่อนจะทำกิจกรรมอะไรกันนะฮะ
อาจจะมีเรื่องของการดื่มสุราเล็กน้อยนะครับ
มันก็เลยเป็นลำล่องโขงในขวดที่แม่ทิ้งผลงานเอาไว้นะครับ
นี่ฮะ เรื่องราวชีวิตของแม่บุญเพ็งเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องราวชีวิตของบรมครูกร
ลำกรอนที่ยิ่งใหญ่นะคุณนะหมอลำกรอนที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ
เราก็เลยนำมาเปิดรายการข่าวเที่ยงไทยรัฐให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ
ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนอีสานเนาะนะฮะ
ถึงแม้ว่าคุณแม่จะเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยแต่ผลงาน ก็ยังอยู่ในความทรงจำนะคะ ใช่ครับ